งานตัวเลขไปแล้วมาที่งานบุญกันบ้างดีกว่านะคะ

และพี่นุ้ยเชิญยิ้มนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดทั้งคู่เนี่ยเป็นสะพานบุญนะ

ให้กับที่วัดคุณผู้ชมค่ะที่นครสวรรค์
ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าบ้านเกิดของพี่ตั๊กเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เนาะ

ก็เลยขอทำหน้าที่สะพานบุญ
ก็ชวนพ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตศรัทธา
ร่วมกันบริจาคเงินสมทบทุนไปด้วยกันค่ะ
ซึ่งยอดที่ได้มาทั้งสิ้นนั้น

คล้องกับเมื่อสักครู่ข่าวแรกเลยค่ะ

มันสวย จริงมาก งดงามเนาะ

ก็เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวาดกันนานหลายเดือน
สวยเลยสามารถใช้งานได้เลย

ยังไม่เคยมีโบสถ์สำหรับใช้ประกอบกิจกรรม
ทางพระพุทธศาสนามาก่อนเลย
พี่นุ้ยพี่ตั๊กเนี่ยก็ทีมงานนะ
เลยขอเป็นตัวแทนมาสารต่อในครั้งนี้ก็แล้วกัน

เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของพี่นุ้ยกันนิดนึงค่ะ

ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์มากๆแล้วนะ

แต่พวกเราจะมาร่วมกันสร้างทำให้โบสถ์หลังนี้เสร็จนะฮะ
วัดเขารักชัยจะได้มีที่ทำสังคกรรมใครที่จะมาบวชที่นี่นะฮะ
ก็จะมีโบสถ์ให้พระใหม่ได้บวช อนุโมทนาบุญนะ สวยอลังการเนาะ สาธุ เออนะคะ
คือคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ต้นปีมาเราก็เล่าเรื่องพี่หนุ้ยพี่ตั๊กตลอดนะ
แกชอบเดินทางทำบุญคุณผู้ชมแล้วก็ด้วยตัวเองเลยนะไป
ด้วยตัวเองเลยหรือจะเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ
รับรองผลบุญส่งให้แต่มีความปังปังปังแน่นอนโดยเฉพาะ
เครื่องเสียงพี่นุ้ย เสียงดังมาก ปัง ไปเลย โอ้ ค่ะ ค่ะ แกยิ่ง ดังไงเป็นความ เชื่อคุณผู้ชม อะ